ขยับมาดูภารกิจหมอปลาฮะเมื่อวานนี้พาผู้เสียหายเนี่ยไปทวงเงิน
ทวงเงินจากร่างทรงท้าวเวสสุวรรณเถียงกันดังสนั่นหวั่นไหวครับ
ไม่ไม่พิสูจน์ตรงนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่ศาล

เดี๋ยวไปเจอกันที่ศาลให้ศาลพิจารณาทุกสิ่ง
พี่รู้อยู่เต็มอกนี่ว่ามีเงินเข้าบัญชีพี่เท่าไหร่

รู้อยู่เต็มอกเก๋ก็รู้อยู่เต็มอก
พยานก็รู้อยู่มีอยู่ว่าคืออะไร
ไม่คุยที่นี่ไม่คุยเดี๋ยวรอสารทีเดียว
เพราะพี่เป็นเจ้าของบัญชีวันนั้นหนูพูด
แต่พี่บอกว่าสมุดบัญชีปิดไปแล้ว
เหตุใดคุณถึงปิดบัญชีคะ
ไม่มีเงินเคลื่อนไหวใช่ไหมคะถึงปิดบัญชี
แล้วแต่คุณจะพูดเลยฉันบอกว่า
ทำไมสามปีผ่านไปแล้วถึงจะมาทวงถึงจะมาพูด
ทำไมวันนั้นน่ะไม่พูดไม่พูดกันเลย

ไม่กลางไม่กลางไม่กลางตรงนี้

ฉันไม่กลางตรงนี้ฉันบอกแล้วไงว่าเดี๋ยวไปเจอ
ดูเอาเองว่าเรามาขอดูสมุดบัญชีว่า
คนคนนี้เขาโอนเงินไปคุณเป็นล้าน
แต่คุณกลับไม่เปิดดู
คุณบอกพี่สาวฉันว่าให้เสน่หา เก๋ให้เองได้ยังไง

รู้จิตใต้สามัญสำนึกว่าหลอกเขายังไงให้เขาทุกข์ใจขนาดไหน

เพราะพี่สาวจะบอกเธอเนี่ยเป็นร่างท้าเวสุวรรณ
ฉันมาที่หนึ่งเธอมาไหว้เธอก็ทำสั่นๆอย่างเงี้ย

คนท้าวเวสสุวรรณไม่มีการมาขอยืมเงินคน

พี่เองนะ วันนั้นอะ ฮะ ไม่ต้องกลัว เลย วันนั้นอะมา มา ขอร้องพี่ร้องห่มร้องไห้นะมาขอร้องพี่มาร้องห่มร้องไห้พี่หน่อยพี่หน่อยช่วยหนูหน่อย นะ พี่ยัง บอกเลยว่า แกไม่ต้องมา หืม ฮะ ไม่เคย หนูไม่กลัว หนูไม่กลัวพี่ หนูไม่มีความนับถือใน ตัวพี่ แล้วรู้ ไหม ที่ ฉันช่วยเธอ เธอเคยพูด ไหมดอกร้อย ละห้าร้อยละสิบ ร้อยละยี่แล้วเธอสั่งฉันว่าห้ามเอาเงินจำนวนที่ฉันให้น่ะไปบอกใคร

บอกกับเธอเลยเธอพูดของเธอเองทุกอย่าง โอ้
โหนี่เหรอร่างทรงท้าเวสุวรรณพลผู้มีศิลป์พูดแบบนี้ใช่ไหม
ถ้าไม่ได้จะดูไทยรัฐนิวโชว์เมื่อคืนนี้เชิญที่หน้าจอทีวี
เล่าใหม่ทั้งหมดซ้ายมือเสื้อเขียวที่อ้างตัวเป็นร่างทรงท้าเวสุวรรณ
ส่วนคนที่ก้มกราบคือคุณเก๋คุณเก๋เนี่ยมาขอความช่วยเหลือ
และคนที่อ้างเนี่ยเขาก็อ้างตัวว่าเป็นท้าเวสุวรรณบอกเอาดิยินดีช่วยเหลือ
แต่ต้องเอาเงินมาให้ช่วยเหลือกันนะเอาเงินมาเนี่ย
สุดท้ายแล้วคุณเก๋เนี่ยโอนเงินไปล้านสอง ล้านสองแสนพร้อมกับโฉนดที่ดิน สิบหก ไร่ โอ้โห
แล้วคุณเก๋โอนไปแล้วโอนไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ห่วงเวลาผ่านมานานพอสมควรแล้ว
คุณเก๋บอกว่าเฮ้ยมันมันไม่ปกติแล้วก็เลยอยากจะขอเงินล้านสองคืน
อยากจะขอโฉนดที่ดินสิบหกไร่คืนแต่พอมาเนี่ย
ฝั่งของที่อ้างตัวเป็นร่างทรงเขาก็ไม่คืนฮะไม่คืนและยืนกรานว่ามีอะไรให้ไปเจอกันที่ศาล
แล้วมีใครใหญ่กว่าทาเวทอีกเหรอมีไงสารสารองค์ไหนไม่เกี่ยวกับสาร
ที่เป็นเรื่องที่มองไม่เห็นเลยฮะสารสถิตยุติธรรม
ให้ไปเจอกันที่ชั้นศาลเพราะมีการตั้งทนายรอลุยกับเรื่องนี้แล้ว
สำหรับคนที่อ้างตัวว่าเป็นท้าเวสุวรรณจากนั้นผลักคุณเก๋ปิวออกมาเลย
ผลักหมอปลากระเด็นออกมาเลยเพราะนี่คือบ้านส่วนตัว
ดังนั้นหากใครก้าวข้ามเข้ามามันคือการบุกรุกที่ฮะ
หมอปลาพามาเมื่อวานนี้หมอปลาไม่ได้ใช้พลังงานบางอย่างอะไรเลยฮะ
หมอปลาเนี่ย พยายามจะเถียงให้แต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะเอาเงินคืนเออ
จากคนที่อ้างตัวเป็นท้าเวชสุวรรณได้แล้วหมอปลาว่าไง
หมอปลาก็ไปยืนยันอีกทีอันนี้คุณเจ๋นะหมอปลาก็ไปยืนยันอีกที
ว่าไม่มีเทพองค์ไหนหรอกที่จะมาขอเงินจะมาขอเงินประชาชนชาวบ้าน
ดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นหมอปลายืนยันว่ามันคือการหลอกลวงอย่างชัดเจน
สิ่งที่จะต้องเกิดต่อจากนี้คือการฟ้องร้องดำเนินคดี
เดี๋ยวฟังจากหมอปลามือปราบสัมภเวษี
การแก้ไขปัญหาน่ะคือตัวเราต้องแก้ ไม่ใช่ให้คนอื่นเขาแก้
เพราะให้คนอื่นเขาแก้ไปครับมันก็ยิ่งมัดปมไปเรื่อย
และสุดท้ายก็เหมือนเคสทุกเคสพอเดือดร้อนไปปรึกษาหมอดูไปปรึกษาร่างทรง
แทนที่จะเอาเงินค่าครูมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ก็เอาเงินเหล่านี้ไปให้กับค่าครูเป็นค่าหมอดูร่างทรง
คุณก็รู้แล้วปัญหาไม่ยิ่งทับถมเพราะปกติแล้วคนที่มีปัญหานะ
การเงินการงานความรักจริงไหมสุดท้ายจากเงินที่เราต้องเอาเก็บไว้ใช้เอง
ต้องเอาเงินส่วนนั้นไปให้เป็นค่าครูบางคนก็หลักหมื่นหลักแสนนับที่เราเห็น
แต่ทนายโนบิตะบอกว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าเอกสารหลักฐานในขณะนี้
วันนี้ฮะเดี๋ยวทนายโนบิตะหมอปลาด้วย
จะเดินทางไปที่โรงพักบ้านโป่งราชบุรี

และเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเอาผิด
กับคนที่อ้างตัวเป็นร่างทรงท้าเวสสุวรรณทันทีฮะ